ถามพี่อุ๋ยและถามคุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวแบบนี้ละกัน

แล้วมีคนโต๊ะข้างบอกว่า
คุณอุ๋ย มานั่งนี่ ไม่รู้จักกันมาก่อนนะ ว่ายังไง มานั่งนี่
จะไปยังไงไม่รู้จักเลย ไม่ไป ไปไหม ไม่ไปเหรอคะระวังนะพี่อุ๋ย
ทำไมครับ เฮ้ย พี่อุ๋ยจะไปร้านนั้นไม่ได้อีกเลยนะ
ก็เนี่ยผู้ชายคนนี้เขานั่งกินดื่มอยู่เพื่อนใช่ไหมมีทหารคนหนึ่งก็มาอยู่ร้านเดียวกัน
สักพักบอกมานี่มานั่งนี่เขาก็ไม่รู้จักไปทำไมอะเขาก็เลยบอกอ๋อไม่ไปครับเท่านั้นแหละ
ทำไมฮะ บอกมึงอย่าให้กูเห็นมึงที่ร้านนี้อีกนะ มึงตาย เฮ้ย โอ้โห
นนท์ พูดกับพี่ดีๆพี่เป็นผู้ใหญ่ไม่งั้นมึงตายเลยนะ อ่าพี่อยากรู้ว่าเป็นยังไง แค่นั้นแหละถ้าคุณ
อ้าวมึงไม่เอาออกมา

ไม่เกี่ยว
มึงออกมา

เกี่ยวนะพี่

ใครมาเก่งพูดอะไร
นั่ง

แล้วก็บอกพี่เป็นคนเรียบร้อยมากเลยนะ

เพิ่งรู้นะคะว่าคนเรียบร้อยเขามีบุคลิกแบบนี้

เพราะว่าผู้ชายคนนี้เดินบุกเข้ามาในร้าน
เพราะว่าคนที่เรียกไม่ยอมออกไปหาเดินไป

คนเรียบร้อยเขาทำกันแบบนี้
คลิปนี้นะคะคุณทัศสุภานะคะเป็นคนถ่ายเอาไว้

คาดว่าน่าจะระดับพลตรี

ธันวาคมตีสองอยู่ทหารคนนี้ตะโกนมาที่โต๊ะเธอที่นั่งกันอยู่สิบคน
เรียกรุ่นน้องเธอให้ไปหาที่โต๊ะ

เล่าให้ฟังก่อนเล่าย้อนกลับไปก่อนว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไง

อยู่ทหารคนนี้ก็ตะโกนมาที่โต๊ะเธอที่นั่งกันอยู่สิบกว่าคน

เพราะว่าจะได้ไม่เกิดปัญหาจะได้จบไป

อ้าวนี่ค่ายทหารเหรอคะหรือว่าร้านกินข้าวกันเนี่ย

แฟนของน้องคนนั้นก็เลยไม่พอใจ

แล้วก็กลับมาที่โต๊ะไม่จบ

และคราวนี้ก็อย่างที่เห็นเลยว่าเดินเข้ามากระชากรุ่นน้อง

ทางร้านก็เลยเชิญให้ทหารรายนี้ออกจากร้าน

แล้วก็เนี่ยโวยวายบอกพวกมึงอย่าให้กูเจออีกนะ
ถ้ากูเจอพวกมึงที่ร้านนี้อีกพวกมึงตาย

เพราะเดี๋ยวนี้เวลาเราใส่หน้ากากอนามัย
จะมีสายคล้องแมสใช่ไหมพี่อุ๋ย จังหวะกระชากคอเสื้อมันไปเกี่ยวอีสายคล้องแมสเนี่ยบาดคอเขา ใช่ครับ
เออจนเขาบาดเจ็บเลยอีกคนนึงที่โดนเนี่ยสร้อยทองขาดเลยค่ะ
สร้อยคอที่เขาใส่มาขาดเลยเธอเลยบอกว่าโทรแจ้งตำรวจเลยละกัน
เป็นพื้นที่ของสพรัฐนาธิเบสนะคะ
พอตำรวจมาถึงปุ๊บพี่ทหารคนนี้ก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมา
แล้วคุยกับใครสักคนคล้ายกับอันนี้ไม่แน่ใจนะ
บอกคุยกับใครสักคนคล้ายเหมือนจะให้มาเคลียร์ให้
บอกว่ายืนยันเลยว่าทั้งโต๊ะเธอไม่รู้จักกับนายทหารคนนี้มาก่อน
แล้วที่เท่าที่รู้มาเนี่ยทหารรายนี้มีพฤติกรรม
ชอบระรานลูกค้าแล้วก็ลวนลามผู้หญิงด้วย
พี่เป็นคนเรียบร้อย แต่ข้อมูลที่ได้มามันดูสวนทาง
บอกว่าอยากจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะว่า
นี่นี่เห็นไหมตำรวจมาเมื่อกี้นั่งโทรศัพท์อยู่
ใช่นั่นแหละเธอบอกว่าแจ้งตำรวจไปแล้ว
ตำรวจบอกให้ไปไกลเกลี่ยเธอบอกเธอไม่อยากไกลเกลี่ย
ไม่อยากเคลียร์อะไรทั้งนั้นด้วยแล้วก็กังวลเรื่องความปลอดภัยด้วย
บอกว่าอยากให้กองทัพตรวจสอบหน่อยเป็นทหารจริงหรือเปล่า
เรารู้สึกว่า เราไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยเลย
คืออยู่คุณ เป็นทหารนะคะเป็นทหารเนี่ย
เราไม่รู้ว่าคุณมีอาวุธในมือหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แม้แต่ตำรวจก็ยังไม่ได้ให้ชื่อนามสกุลยังไม่ได้ให้อะไรกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงสืบจริงมันไม่น่าจะยากอะไรขนาดนั้นนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ากลัวแบบกังวลเกรงใจอะไร
อิทธิพลอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เสร็จแล้วตัวเธอเนี่ยคุณทัศสุภาแล้วก็ผู้เสียหายคนหนึ่งนะคะคุณเอกไทย

เพื่อไปชี้จุดเกิดเหตุให้กับทางตำรวจชุดสืบสวน
ก่อนที่จะเข้าพบผู้อำกับการสพรัฐนาธิเบสเลย
พันตำรวจเอกเมษนนนาขวัญนะคะ

เพราะว่าคลิปที่เราได้เห็นกันไปเนี่ย

แต่ว่าคลิปต้นฉบับเนี่ยหน้ามันชัดมากอะค่ะ

ถ้าตำรวจจะตามตามได้แน่นอน

ก็ได้รับแจ้งความจากผู้เสียหายแล้ว
มีการส่งตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุแล้ว
ก็เห็นทะเบียนรถเก่งที่ผู้ก่อเหตุกับผู้ติดตามขึ้นรถกลับไปหลังเกิดเหตุแล้ว
ก็ได้ข้อมูลเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาทำการสอบสวน

ไม่ใช่เขาเขาเป็นคนเรียบร้อย สบายใจไงว่าเฮ้ยคุณแอบอ้างหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่า